มาว่ากันด้วยเรื่องของที่เปิดฝาขวดหน่อย
คือมันมีข่าวเกิดขึ้นเมื่อวานนี้คือที่เปิดฝาขวดมีทุกบ้านนั่นแหละ
ใช่ไหมมันก็จะมีลักษณะเป็นเกลียวแล้วก็เอาไว้งัดฟึดขึ้นมาเนี่ยฮะ
แต่เมื่อวานนี้ที่โรงพยาบาลท่ามกาที่กาญจนบุรีนะครับ
คือคุณหมอเนี่ยเขาต้องขอกำลังเสริมจากกู้ภัยนะฮะ
ให้เอาพวกเครื่องตัดเหล็กตัดแหวนอะไรพวกนี้มาช่วยหน่อย
เพราะว่าทางโรงพยาบาลไม่ได้มีอุปกรณ์ลักษณะนี้ค่ะ

คือถ้าต้องไปตัดอีกอย่างหนึ่งนี่ยุ่งเลยนะ
เนื่องจากผู้ชายคนนึงเนี่ยอวัยวะเพศของเขาเนี่ยไปติดอยู่ในที่เปิดฝาขวดฮะ ค่ะ
คือติดแบบเต็มเต็มเลยนะครับคือแบบเหมือนเราสวมแหวนอะ
แต่มันคือที่เปิดฝาขวดอะเนี่ยฮะ
คุณหมอบอกก็เลยต้องขอให้กู้ภัยมูลนิธิขุนรัตนาวุฒิเนี่ย
เอาอุปกรณ์ตัดเหล็กมาช่วยหน่อยนะครับคือเอาออกไม่ได้ฮะ
เจ้าตัวก็เอาออกไม่ได้นะครับแต่เอาเข้าไปยังไงนี่ว่ากันอีกทีนึงนะ
ค่ะเขาบอกมันติดแล้วบวมแล้วก็เอาออกไม่ได้ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ความพยายามในการตัดเหล็กที่เปิดฝาขวด
ด้วยความธนุถนอม อันนี้ทีมข่าวเราบอกมา
ต้องใช้ความธนุถนอมเกรงว่าจะตัดพลาด
โอ้โหท่านผู้ชมฮะสุดท้ายเนี่ยใช้เวลาสองชั่วโมงนะครับ
ก็สามารถเอาไว้ที่เปิดฝาขวดเนี่ยนี่ฮะตัดออกไปได้
อ่าแล้วก็สามารถช่วยผู้ชายคนนี้ได้ด้วยความโล่งอกโล่งใจทั้งของเจ้าตัว
ค่ะของกู้ภัยแล้วก็คุณหมอนี่ฮะที่ท่าม่วงนะครับ
ที่ตำบลท่าม่วงนะอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
แต่มาที่โรงพยาบาลธามกานะฮะโอ้โหพอข่าวนี้เผยแพร่ไปเนี่ย
คนก็เอาละด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ลงอกลงใจแทนเขาก็หนึ่งละ
แต่ส่วนหนึ่งก็คือคำถามแน่นอนว่าทุกคนอยากรู้มากว่ามันเข้าไปติดได้ยังไง
ใช่ค่ะ ไปติดได้ยังไงนะไปติดอยู่ตรงนั้นเนี่ย
แม่ทำไมถึงไม่ติดแบบนั้นได้ แล้วก็หลายคนก็ให้ความเห็นประมาณว่า
อย่าไปอย่าหาทำ เออหรือไปทำอะไรยังไงเข้าเนี่ยนะครับ
วันนี้เราไปคุยกับทางกู้ภัยที่ไปช่วยคนเจ็บนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือคุณจ๊อกนะคุณจ๊อกนายพาณิชย์ศรีนวลจันทร์อายุยี่สิบปี
นี่เป็นหนึ่งในคนที่ไปช่วยเหลือคนเจ็บนะครับคุณติก็ไปคุยด้วย
มีผู้เจ็บอวัยวะเพศติดที่เปิดฝาขวดค่ะอ่า
ต้องการความช่วยเหลือด่วนมีผู้บาดเจ็บอยู่
ขอกำลังเสริมเป็นอุปกรณ์ตัดเหล็กตัดแหวนอะไรพวกนี้
ก็เลยไปกันไปถึงก็คนเจ็บก็นอนอยู่บนเตียงแล้วนะเอา
วัยวเพศคาอยู่ในช่องเปิดฝาขวด
โอดโอยด้วยความเจ็บปวดตอนนั้นก็เลยต้องช่วยกันนะ
เอาแผ่นเหล็กเนี่ยสอดเข้าไปรองผิวของอวัยวะเพศไว้ก่อน
แล้วก็ใช้เครื่องมือในการตัดที่เปิดฝาขวด
ใช้เครื่องมือเนี่ยเป็นเครื่องตัดแหวนนะฮะค่อยตัดค่อยตัด
ใช้เวลาอยู่ชั่วโมงสองชั่วโมงได้ก็สามารถช่วยเหลือได้สำเร็จครับ
เราก็เห็นแล้วครับเขาก็นอนอยู่บนเตียงแล้ว

ก็คือเขาก็เราก็หมอเขาก็อยู่ข้างเราเนี่ยครับ

ตอนนั้นคือมันอยู่กลางลำหรือโคนลำครับ อ่าช่วง

เราตัดเราทำยังไงครับ
ก็ตัดรับเรามีอุปกรณ์สำหรับใช้สอดแล้วก็เป็นตัวเครื่องครับ
ตัวเครื่องที่ใช้ตัดโดยเฉพาะครับ
แล้วเราต้องมือเรานี่ต้องจับของเขาด้วยไหมครับ?

เพราะว่ามันแบบอยู่แน่นมากเลยครับ

ศษครับ ใช่ครับ เพราะว่าเหล็กมันหนาครับค่อนข้างหนา ชั่วโมงเลยครับ แต่เขาไม่บอกเหตุผล
ใช่ครับไม่ได้บอกเหตุผลเลยว่าไปโดนอะไรมาครับ
ตัดเสร็จแล้วเป็นไงครับ อ่า

ว่าขอบคุณที่ช่วยผมอะไรทำนองนี้

คือเจ้าหน้าที่กับคุณหมอเขาต้องใช้มือแน่นอน

ป้องกันเชื้อโรคเชื้อโรคอะไรต่างนะครับ
ในการช่วยเหลือคนไข้คนเจ็บนะครับ

อันนี้เนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางมันประมาณสักสามเซนติเมตร

คือส่วนจะเข้าไปได้แบบไหนอะไรยังไง

ที่เราไปตรวจสอบข้อมูลมาเจ้าหน้าที่บอกว่า
ทางคนเจ็บเขาสอดอวัยวเพศเข้าไป
คือตอนสอดก็ไม่แน่ใจว่าในสภาพแบบไหนอะไรยังไงนะ
แต่เอาเป็นว่าตอนที่สอดเข้าไปแล้วเนี่ยมันไปติดอยู่ตรงโคนเลยนะครับ
โดยส่วนตัวเนี่ยเขามีความเชื่อว่า
สอดเข้าไปลักษณะแบบนี้แล้วก็มีเหล็กมารัดอะไรอยู่
จะทำให้อวัยวเพศมีเลือดไหลเวียนดีและแข็งตัวนาน
คนเจ็บก็อายุห้าสิบกว่าปีแล้ว

ส่วนบุคคลที่ที่มันไม่ได้ถูกต้องนะฮะ อ่า ค่ะ

เราก็พยายามจะสอบถามเจ้าตัวอยู่เหมือนกันนะ
เผื่อจะบอกเล่าว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นเป็นอุทาหรณ์กัน
แต่เห็นว่าพี่เขาเข้ามาทำงานแถวกรุงเทพแล้วมั้ง
นี่ฮะเมื่อวานอาจจะกลับบ้านแถวกาญจนบุรี